ก็ไปตามไปถามประเด็นนี้นะครับ

เนื่องจากว่าวันนี้เองท่านก็ไปไหว้พระประธานอยู่ที่วัดใหญ่ชัยมงคล

แต่จังหวะที่ยกถวายเนี่ยมีจังหวะหนึ่งมีดาบตกลงมาใส่แขนด้วย
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ตกอกตกใจกัน
ให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยนะครับ
ก็เป็นจังหวะที่กำลังจะเอาพานซึ่งดาบอยู่บนพานถวายอีกทีนึง
อาจจะหนักเกินไปแล้วมันก็เลยไหลตกลงมาใส่ท่อนแขนนี่ฮะจังหวะนี้
ค่ะ นะฮะก็ดาบค่อนข้างหนักเหมือนกันนะครับ
วัดใหญ่ชัยมงคลที่พระนครศรีอายุทยา
นะครับเจ้าหน้าที่เองก็มีการยกพานนะฮะ
ที่เป็นแท่นวางดาบที่อยู่ในฝัก
เพื่อให้ท่านนายกนั้นถวาย

แล้วก็ไปใส่ที่บริเวณท้องแขนของท่านทั้งสองข้าง

แต่ว่าท่านก็ถวายแล้วก็ศักระต่อจนเสร็จสิ้นพิธี

นามัศกาลท่านเจ้าอาวาสวัดใหญ่ชัยมงคล
ศักระพระเจดีชัยมงคล
ทำพิธีห่มผ้าพระเจดีชัยมงคล
ศักระพระพุทธรูปปางสายญาติ

หน้าตักห้านิ้วให้กับท่านนายกด้วยนะแต่ว่านักข่าวเองก็พยายามไปสังเกตว่าเอ๊ะมือขวาของท่านเนี่ย

ดีขึ้นแล้วขอบคุณที่เป็นห่วง
มีจังหวะฝ่ามือบวมนิดนึงเห็นไหมครับนะฮะ

ไปชูป้ายบ่อยท่านนายกประยุทธ์สู้
เชียร์นายกลุงตู่ให้เป็นนายกต่อ
โดนัทยังมีรูแล้วลุงตู่ยังมีเรา

แล้วก็ทุกอย่างที่ทำก็ทำเพื่อประเทศชาติของเรา
ไปดูจังหวะที่ไปพบปากแฟนคลับกันหน่อยครับ
นี่แหละค่ะบรรยากาศที่พระนครศรีอยุธยานะคะครับ
นายกก็ลงพื้นที่แฟนคลับมากันเต็มเลยนะคะ